ก่อนอันนี้ก็เป็นข่าวออกมาหลายวันเหมือนกัน
พลทหารเข้มถูกทหารรุ่นพี่ซ้อม

แต่ล่าสุดนั้นเสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้นะครับ

กลั้นน้ำตาไม่อยากให้ลูกที่เสียไปแล้วไม่สบายใจ

วันนี้ก็รับศพแล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดที่บุรีรำนะครับ
นายคมฉันพระช้าพร้อมด้วยนางรุ่งฤดีศรีฮาวงศ์นะครับ
เป็นพ่อและแม่ของพลทหารคชาคชะนะครับ
หรือว่าพลทหารเข้มอายุยี่สิบสองปีครับ
เป็นทหารเกณฑ์ค่ายมณฑนทหารบกที่สิบสามจังหวัดลบบุรี
ที่ถูกพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามนายซ้อมจนอาการสาหัส
แล้วก็เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลอนันทมหิดล
แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อวานนะครับ
วันนี้ก็เดินทางไปรับร่างไร้วิญญาณของลูกชาย
หลังจากที่แพทย์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเสร็จสิ้น
โดยพ่อแม่เองก็นำเครื่องแบบทหารของพลทหารเข้ม
มาให้ลูกชายเปลี่ยนแล้วก็สวมใส่เป็นครั้งสุดท้าย

เจ้าหน้าที่ก็พาคุณพ่อจุดทูปกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนศพพลทหารเข้มออกมา
และให้คุณพ่อจุดทูปบอกกล่าว
บอกกล่าวดวงวิญญาณของลูก
ซึ่งพ่อเองก็เข้าไปกระซิบข้างร่างของพลทหารเข้ม
แล้วบอกว่าลูกกลับบ้านกลับบ้านเรานะฮะ
ก็เป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าด้วยความอาลัยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของพลทหารเข้มเปิดเผยบอกว่ารู้สึก
ตอนนี้ไม่ติดใจในสาเหตุการตายของลูกแล้ว
แต่คิดว่าอยากให้ลูกชายไปสบาย
ไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลอะไรอีก
กับแม่จะเข้มแข็งและส่งลูกไปสู่สุขติด้วยรอยยิ้ม
วันนี้ต้องกลั้นใจไม่ให้ร้องไห้
ลึกรู้สึกเสียใจแทบจะใจสลาย
เพราะว่าคิดว่าลูกชายรับรู้ถ้าเกิดร้องไห้จะเป็นกังวลได้
ไม่อยากให้พ่อแม่ร้องไห้เสียใจนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุจนลูกชายเสียชีวิตเมื่อวาน

อันนี้พ่อแม่บอกนะบอกว่ายังไม่ได้ติดต่อมาเลย
แต่คิดว่าคงทราบข่าวแล้ว
และครอบครัวของรุ่นพี่ทั้งสามคนคงลำบากเช่นเดียวกัน

ทางนี้ก็อยากให้รุ่นพี่และครอบครัวและญาติเนี่ย
มีโอกาสไปร่วมงานศพของลูกชาย

และตอนนี้ครอบครัวก็อโหสิกรรมให้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนโทษของรุ่นพี่ทั้งสามคนก็อยากให้ที่นักข่าวก็ถามว่า
อยากให้ลงโทษสูงสุดเป็นประหารหรือเปล่านะฮะ
กับแม่ก็บอกว่าไม่อยากให้ถึงขั้นกับต้องโทษประหารชีวิตหรอก
เพราะว่าทั้งสามคนก็ต้องมีครอบครัวต้องดูแลเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการเยียวยาการดูแลครอบครัวทางกองทัพ
รวมถึงผู้บังคับบัญชาก็ดูแลอย่างเต็มที่ทุกอย่าง
ตั้งแต่วันที่พลทหารเข้มเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็เชื่อไหมว่าทางกองทัพนั้นจะไม่ทอดทิ้งครอบครัว
ขณะที่ทางครอบครัวเองก็ไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรไป
เพราะว่าที่ผ่านมาพลทหารเข้มก็ได้รับเกียรติมากอยู่แล้ว
แล้วก็อยากให้กรณีนี้เป็นกรณีสุดท้าย
ไม่อยากให้เกิดกับใครขึ้นอีกในคนที่ไปทำงาน
ทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติเป็นเป็นทหารแบบนี้นะฮะ
ไปฟังเสียงคุณพ่อของพลทหารเข้มกันหน่อยครับ
ก็จะบอกน้องคชาว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวล ลูกไปได้ดี ผู้หลักผู้
ผู้ใหญ่ท่านก็รักลูกมาก ท่านก็ดูแลลูกตลอดไม่ได้ปล่อยปะละเลยหรือไม่ไม่ได้ทอดทิ้ง
เพราะฉะนั้นลูกไปก็อย่ามีกังวลขอให้ไปดี
มีความสุขครับ ไม่อยากให้ พี่ๆน้องๆทหารที่ว่าเป็นทหารอยู่แล้วเนี่ยไม่อยากให้ทำแบบให้มันเกิดอย่างนี้อีก กับน้องหรือว่ากับพี่อย่างนี้ ก็อยากให้มันเป็นเคสสุดท้าย
เพราะว่ามันจะได้ จบแบบไม่ต้องมีเรื่องแบบ
ไอ้นี่จิตใจพ่อแม่เนอะ

แต่มันก็อยากให้เขามางานศพลูกสักวันหนึ่ง
ครั้งเดียวหรือว่ามาวันไหนก็ได้
พ่อแม่ก็รับได้นะจ๊ะ
อยากฝากถ้าเผื่อเขาดูข่าวดูอะไรก็
อยากให้เขามาสักวันหนึ่งหรืออะไรมา มาพูดกับเรา อืมคุณ

ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย

กลั้นใจมากกลั้นน้ำตาไม่ร้องเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้ในเรื่องของผลการชนะสูตรศพระบุสาเหตุการเสียชีวิตของพลทหารเข้มบอกว่าสมองตายร่วมกับปอดติดเชื้อ
ก็จะส่งรายละเอียดไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนขั้นตอนของการดำเนินคดีรุ่นพี่ทั้งสามคนที่เป็นทหารเกณฑ์ด้วยกันเนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ต้องมีการนำสำนวนคดีไปดำเนินการตามขั้นตอนในสารพลเรือนแทนสารทหารต่อไปด้วย

ขณะที่บรรยากาศที่วัดเวรุวนามราม
หรือวัดหนองบัวลีที่ตำบลไทยสามัคคี

ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพลทหารเข้ม
ก็มีญาติญาติมีพี่น้องรวมไปถึงชาวบ้าน
ก็ไปร่วมงานแล้วก็แสดงความเสียใจจำนวนมาก
โดยศพของพลทหารเข้มเดินทางไปถึงที่วัดตอนห้าโมงเย็นครับ
มีนางสาววันนิสาบุญตาภรรยาของพลทหารเข้ม
รอรับก็อยู่ในความโศกเศร้านะ

ได้บอกกับลูกสาวคือน้องโฟกัส
ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้จะครบ สอง ขวบบอกว่าตอนนี้

แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่น้องโฟกัสเองก็วิ่งเข้าไป
ไปหาศพของพ่อนะฮะด้วยความไร้เดียงสานะครับ
ก็เป็นภาพที่โอ้โหคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจ
ใช่ค่ะ นักข่าวของเราก็เล่าให้ฟังว่า ลูกสาวจะสองขวบอยู่แล้วใช่ไหมคะเออครับ
เห็นคุณแม่ร้องไห้ ก็ยืนมองหน้าคุณแม่ด้วยความไร้เดียงสาเป็นภาพที่เศร้ามากนะคะ ครับ คือลูกไม่รู้เลยว่าตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้ว ยังพยายามจะวิ่งเข้า ใช่
ไปกอดอยู่นะครับ จากนั้นในตอนสักห้าโมงครึ่งก็มีพิธีรดน้ำศพ ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารชั้นผู้ใหญ่ และก็ผู้บังคับบัญชาของพลทหารเข้ม
ร่วมพิธี ภรรยาเองก็บอกว่าก่อนที่พลทหารเข้มจะเสียชีวิตมีลางบอกเหตุเหมือนกัน
แล้วก็มีคนแก่สามคนบอกว่าไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน
สุดท้ายเขาก็ตื่นขึ้นมาสักประมาณตีห้าภรรยามาปลุกแล้วบอกว่า
พลทหารเข้มชีพจรอ่อนและสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ
ฝันเห็นเขาเขาก็มาหาแบบมาคุยเล่นมาอะไรมานอนด้วย
แล้วก็มีผู้ชายแก่สามคน
ผู้ชายแก่สามคนมาเรียกเขาไปบอกว่าไปเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
เขาก็ลุกไปเราก็ไม่คิดอะไรเราก็นึกว่ามันเป็นฝันธรรมดา
ญาติพลทหารคชา ให้เข้าไปข้างใน
แต่พอเราเข้าไปข้างในมันก็
เขาไปแล้วเขาไม่อยู่แล้วไปไม่ทัน

ทางกองทัพก็จัดกำลังพลทหารจากจังหวัดลบบุรี
ค่ายเดียวกันกับพลทหารเข้มไปช่วยงานทุกวันเลยจนกว่าจะเสร็จสิ้นพิธี
โดยจะมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่คืนนี้ไปถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
แล้วก็พิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ